กลายเป็นประเด็นที่ขยับเข้ามาใกล้ตัวเราทุกทีนะครับ

เพราะมีผู้บริโภคใช้แป้งนี้แล้วสุดท้าย
ปีทาตัวมาโดยตลอดโดยเฉพาะจุดซ่อนเร้น
ก็กลายเป็นว่าเสียชีวิตไปในที่สุดนะครับ

เตรียมที่จะมีการพิจารณาเพิ่มคำเตือนลงไปในสลากด้วยนะครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอันตรายครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับ
สัชกรหญิงสุมาลีพรกิจประสาน
ผู้อำนวยการสำนักควบคุมเครื่องสำอางและวัตถุอันตราย
สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.บอกว่า
ที่ผ่านมาสำนักควบคุมเครื่องสำอางและวัตถุอันตราย
มีการสุ่มตรวจเก็บตัวอย่างเครื่องสำอางประเภทแป้งฝุ่นมาตรวจสอบ
พบว่าในประเทศไทยยังไม่พบสารปนเปื้อน
ที่เป็นสารแร่ใยหินปนเปื้อนมาในแป้งฝุ่นจากกระบวนการการผลิต
ซึ่งหากพบว่าสารประเภทนี้ปนเปื้อนจะมีการดำเนินคดีครับ
เนื่องจากว่าเป็นสารอันตรายที่ก่อให้เกิดโรคปอดอักเสบ
หรือเป็นสาเหตุก่อให้เกิดโรคมะเร็งปอดด้วยนะครับ
ส่วนแป้งฝุ่นที่ผู้บริโภคใช้ในปัจจุบันยังคงมีความปลอดภัยอยู่
แต่ควรใช้อย่างถูกวิธี
ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
มีการพิจารณาในการเพิ่มคำเตือนบนสลากด้วยครับ

ก็คือต้องใช้ให้ถูกต้องวิธีใช้
ระมัดระวังนะคะอย่า อย่าให้ฟุ้งกระจายเวลาใช้นะคะ

ระวังเรื่องการสูดดมหรือการหายใจเข้าไป
เข้าทางปากทางจมูกนะคะ
แล้วก็โดยเฉพาะถึงแม้คุณแม่เอง
จุดซ่อนเร้นนะคะค่ะ
ต้องตรวจสอบดูฉลากคำเตือนให้เรียบร้อยรัดกุมก่อนนะครับ
เภสัชกรหญิงสุมาลีบอกอีกว่าขณะนี้สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา
กำลังพิจารณาเพิ่มคำเตือนลงในผลิตภัณฑ์ประเภทแป้งฝุ่น
เพื่อป้องกันและก็คุ้มครองผู้บริโภค
รวมทั้งเตือนผู้บริโภคว่าไม่ควรตื่นตระหนก
เพราะคดีความในต่างประเทศที่มีการฟ้องร้องกันนั้น
ผลิตภัณฑ์แป้งเด็กยี่ห้อหนึ่งเนี่ยเป็นเพียงการไม่ติดป้ายเตือนสารอันตรายเท่านั้น
และยังไม่มีงานวิจัยใดที่ยืนยันชัดเจนว่าเท้านั้น
ส่งผลกระทบต่อสุขภาพโดยตรงนะครับ